ค่ะชาวบ้านทุ่งใหญ่ภาวะมากเลยนะคะ
บอกว่าเจองูเหลือมเขายาวมากเลย
เมตรเลื้อยซุกพงหญ้า
ผมเห็นในพาดหัวข่าวตอนต้นเนี่ย
ผมยังตกใจกับขนาดของงูตัวนี้เลยคุณ

คืองูเหลือมหรืออนาคอนด้าเขาสงสัยกันอยู่นะคะ
เขาไปซุกอยู่ในพงหญ้าสวนยาง
เรียกกู้ภัยมาจับเพราะจับเองไม่ได้
กลัวมากเขาตัวใหญ่นะคะ
อาสาสมัครมูลนิธิสัทธาสามัคคี
พร้อมอุปกรณ์จับงูเดินทางไปเลยค่ะ

บ้านท่าโรงสูบตำบลทุ่งใหญ่อำเภอทุ่งใหญ่

หลังจากรับแจ้งบอกมีงูเหลือมขนาดใหญ่

งูตอนนี้เขาซ่อนตัวอยู่ใต้พงหญ้า

ดึงดึงคนเดียวโอ้โหใช้แรงแบบ
แต่ทีนี้ตอนที่เขียบเฉพาะเปิดทางเขาแสดงอาการดุร้ายก็คือ
ค่ะตะวัดหัวมาเหมือนเอามากัดเจ้าหน้าที่

ก็อย่างที่บอกไปหกเมตรค่ะยาวขนาดนั้นเลยดูสิคะ

ใช้เวลายี่สิบนาทีนะคะจับเจ้างูตัวนี้มาได้
แต่เขาบอกว่าแรงห้าคนถึงจะจับได้
และคนที่จับหัวคือหัวเขาจะใหญ่เท่าหัวเราอยู่แล้วนะ
พอเอามาวัดค่ะตกใจกันไปตามกันนะคะ
เมตรน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลกรัม
แต่สุดท้ายอาสาสมัครก็ต้องยัดใส่กระสอบปุ๋ยนะ
แล้วก็เตรียมเอาไปปล่อยบนภูเขา
ที่อยู่ไกลบ้านเรือนประชาชนเพราะตัวเขาใหญ่มาก

มายืนมุงดูการจับของอาสาสมัคร
แล้วเอาเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถของกู้ภัย
ก็โดน โดนจับจ้องตามไปด้วย
บอกว่าอาจจะเป็นเลขมงคลของช่วงบ่ายวันนี้
พี่อย่าบังพี่พี่อย่าบังพี่อย่าบังไม่ได้บังงูนะ
อย่าบังเลขทะเบียนรถ

หน่วยกู้ชีพอ่าวลึกวิลล่าไปจับงูจงอาง
ค่ะความยาวไม่ธรรมดาเหมือน กันเข้า เลยเหรอ

อยู่ที่บังกะโลโดมรีสอร์ทตำบลอ่าวลึกใต้อำเภออ่าวลึกที่กระบี่
งูเขาอยู่ที่บริเวณที่จอดรถของห้องที่ห้า
เจ้าหน้าที่พยายามใช้ไม้จับงูแต่งูเขาก็ไม่ยอมนะ
ชูคอแผ่แม่เบี้ยสู้ตลอดเวลาเลยค่ะ
ก็หลอกล่อกันอยู่นานแต่ว่าสิบนาที
จับงูได้สำเร็จจับใส่กระสอบปล่อยสู่ป่าต่อไป

น่ากลัวจริงเลยนะฮะ